มันก็ต้องเหมือนทำเพราะหน้าที่

ใช่ค่ะคือตอนนี้พี่ชายหนูเรียนด็อกเตอร์อยู่ปริญญาเอก
นะคะ

ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกันมาสิบกว่าปีเนี่ย

มันหมายความว่าอะไรบ้างล่ะคะลูก